คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมแวะไปบ้านกอกสักนิดหนึ่งนะฮะ

ประเด็นแรกเรื่องของการสร้างพญานาคลุกล้ำที่อุทยานหรือเปล่า

ขอบทางไปไหมสร้างเสร็จแล้วจะเป็นยังไงจะถูกลื้อไหม
ไม้ห่วงห้ามกับทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าว
รับทราบข้อกล่าวหาหรือยังลุงพลว่ายังไง

เอาประเด็นเรื่องของการรับบริจาคเงินกันก่อน
นักข่าวไปถามว่าเอาเรื่องที่ลุงพลรับบริจาคเงิน
เพื่อไปสร้างสาราสำนักสงภูหลวงล่ะ

แต่หนึ่งเดือนกว่าแล้วทำไมเงินไม่ถึงมือพระสมบัติล่ะ
ชาวบ้านออกมาเรียกร้องให้ลุงพลถวายปัจจัยตาม
เจตนารมณ์ที่ชาวบ้านเขาบริจาคให้เสียทีเถอะ

ลุงพลนำเงินสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
มอบให้กับผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับรายชื่อของชาวบ้าน
ที่ช่วยกันไปทำพื้นสาราแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืนของวันที่ยี่สิบสองมกราคม
เพื่อให้ผู้ใหญ่บ้านเอาเงินไปให้ค่าแรงชาวบ้าน

เพราะว่าหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยร่วมกันนะไปทำนะฮะ
ก็จะมีการเอาค่าแรงไปจ่ายใช่ไหมครับ
ชาวบ้านก็ร่วมกันนำค่าแรงจากการขุดดินที่สำนักสงภูหลวงเนี่ย
ตั้งเป็นเอาเป็นต้นกันคล้ายกับต้นกระถิ่น
เอาเงินไปตั้งเป็นต้นกันนะฮะคล้ายต้นกระถิ่น
แล้วนำไปถวายให้กับพระสมบัติประธานสำนักสงภูหลวง

เพราะชาวบ้านบางคนไม่รับค่าแรงแต่เอาเงินค่าแรงไปทำเป็นต้น
แล้วก็ถวายเป็นเงินคล้ายต้นกระถิ่น
ชาวบ้านบอกว่าปัจจัยที่นำไปถวายพระสมบัติถือเป็นเงินของชาวบ้าน
ไม่ใช่เงินลุงพลหรือเงินของแฟนคลับ
แบบนี้เงินที่ถวายพระเป็นเงินของชาวบ้าน
ที่ผ่านมายอมรับว่าให้เกียรติลุงพลแล้วนะ
เป็นสะพานบุญในการทำบุญต่อและให้ลุงพลเป็นคนเอาเงินไปถวาย
แต่หลังจากนี้ไม่รู้รู้ว่าไม่ได้มีการนำเงินไปถวาย
ชาวบ้านตัดสินใจขอรับเงินค่าแรง
แล้วชาวบ้านจะเอาเงินค่าแรงนี้ทำเป็นต้นกระถิ่นไปถวายวัดเอง
ไม่ให้ลุงพลเป็นสะพานบุญแล้วนะชาวบ้านขอทำเองนะครับ
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านกกอกคือนายนิ่มบอกว่า
เรื่องของเงินค่าแรงชาวบ้านเนี่ยยืนยันว่าเป็นเพียงการสื่อสารการผิดพลาด
เนื่องจากทางผู้สร้างต้องการให้แล้วเสร็จก่อนนะฮะ
เมื่อหักค่าใช้จ่ายก็จะนำเงินไปถวายวัด
นอกจากนี้เนี่ยยังบอกด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลุงพลเปลยว่า
จะสร้างกระเช้าขึ้นภูผาแอกด้วย
แต่ผู้ใหญ่บ้านห้ามเอาไว้เพราะแค่นี้มันก็ยุ่งมากพอแล้วลุงพล

ส่วนเรื่องของหมายเรียกครับที่ลุงพลทำร้ายร่างกายนักข่าว
แล้วก็ถูกแจ้งความข้อหาชิงทรัพย์เพิ่มนะครับ
ลุงพลระบุว่าพร้อมจะไปรับทราบข้อกล่าวหาครับ
ซึ่งก็อยากจะทราบวันเวลาที่แน่นอนเพื่อจะได้เตรียมตัว
เดี๋ยวไม่ใช่ว่าพอรู้วันแล้วตัวแกติดภารกิจนะฮะ
มีคิวมีคิวนะฮะว่างั้นเถอะ
ส่วนที่มีข่าวออกมาบอกว่าคู่กรณีไม่ขอเจรจา
ก็ลุงพลบอกว่าก็แล้วแต่เขานะฮะสิทธิ์ของเขาครับ

น่าจะเกิดจากการเครียดที่ไม่ให้สัมภาษณ์สื่อ ครับ
มันจะต้องไกลเกลี่ยหรือเจรจาจริงน้องก็อาจจะไม่

ก็ยินดีครับถ้าผมอยู่บ้านผมก็เนี่ย

ยังไม่ทราบวันที่แต่สัปดาห์หน้า

สำหรับเรื่องการครอบครองไม้มะค่าแต้นะครับ

ลุงจิ๋วมาสอบปากคำก่อน ส่วนหมายเรียกเนี่ยลุงพลเนี่ยคาดว่าน่าจะออกหมายเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาในวันพรุ่งนี้
ลุงจิ๋วพูดถึงไม้มะค่าแต้น่าสนใจคุณผู้ชมลุงจิ๋วบอกกับทีมข่าวบอกว่า คือจะเรียกไปจะสอบจะอะไรก็ก็กังวลอยู่นะนะครับ
แต่ก็จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ไปตามข้อเท็จจริงเพราะ เพราะลุงจิ๋วเนี่ย รู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันเป็นไม้มะค่าแต้ ตั้งแต่เจอท่อนไม้แล้ว เจ้าของเขารู้นะฮะ อ้าว ครับ
แล้วก็ไม่ได้เชื่อเรื่องเจ้าแม่โสระพีด้วย ว่าจะมาสิงสถิตอยู่ในไม้ จึงไม่เคยไปกราบไหว้นะครับ
ลุงจิ๋วบอกแบบนั้น ด้านการก่อสร้างพญานาคล่ะเมื่อวานนี้นะครับมีคนที่ศรัทธาในพญานาคเขาเอาหินสีแดงครับ
ไปมอบให้ลุงพลบอกว่าให้เอาไปบรรจุไว้ที่หัวใจพญานาคโดยลุงพลก็นำไปบรรจุแล้วล่ะครับ
แล้วก็ พร้อมๆกับสิ่งของมงคลหินสีต่างๆแล้วก็ปิดไว้ขณะนี้เขาบอกว่าเหลือเพียงการนำหินสีชมพู
จากพระอาจารย์พลวัดดานพระอินทร์มาบรรจุไว้เท่านั้นครับ โดยลุงพลบอกว่าไม่กลัวว่าจะถูกรื้อถอนนะ
หลังจากนี้เนี่ยจะไปขออนุญาตเพิ่มเติม ติดขัดตรงไหนก็จะไปขออนุญาตเพิ่มเติม คือถ้าจะสร้างแล้วเสร็จก็พร้อมจะมอบให้เป็นของสาธารณะ
บอกว่าอยากให้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแลนด์มาร์คคนจะได้มาเที่ยวกันนะครับลุงพลบอกว่าไม่ได้มีเจตนาแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวครับ
ถ้าเป็นแลนด์มาร์คได้ก็ดีชาวบ้านจะได้แบบมี ราย ได้เนาะ นะฮะ จากการที่คนไปท่องไปเที่ยวก็ชาวบ้านก็ขาย ของกันไป นะครับ มี รายได้เออครับอืมใช่ อืม